ส่วนสาวคนนี้ก็บอกเลยว่าเหนื่อยมาทั้งปีปาดเหงื่อทั้งทีก็ขอให้มันแบบสะใจไปเลยค่ะสำหรับน้องใหม่ดาวิกาก่อนหน้านี้เธอโชว์แหวนเพชรสิบกะรัตไป แล้ว เปย์ให้ตัว เองหลังจากที่เหนื่อย มาหลายปีคุณผู้ชมค่ะล่าสุดบอกเลยว่าขอเปย์ให้ครอบครัวบ้างกับบ้านหลังงามราคาเคลียร์หูแล้วฟัง ดีๆค่ะ โอ้โหเราก็แสบตา ไปแล้ว อืม เดี๋ยว นะสอง
หรือหาดหลังหนึ่งคุณผู้ชมน่าจะเหมาะสมกับน้องใหม่มากกว่านะแล้วน้องใหม่เนี้ยก็ได้เปิดเผยเรื่องนี้ผ่านบันเทิงไทยรัฐว่าบ้านหลังเนี้ยเป็นความตั้งใจที่น้องเนี้ยอยากจะทำให้กับครอบครัวค่ะด้วยความหัวโอคนสร้างบ้านคุณผู้ชมรู้ดีนะต้องเจอกับงบที่บานปลายแน่นอนซึ่งเมื่อพูดถึงเรื่องงบก็
เอาไมเกรนขึ้นน้อง ใหม่บอก อย่างนั้นแต่พอได้เห็นแววตาความสุขของคุณแม่เวลาที่แบบได้เดินเข้าไปดูบ้านที่กำลังสร้างอยู่นะตอนนี้ยังไม่เสร็จนะปลื้มปริ่มจนน้ำตาซึมเลยคุณผู้ชมค่ะยังไม่ เสร็จยังสองร้อยล้านขนาด นี้ถ้าเสร็จจะ ขนาดไหนไปฟังน้องใหม่หน่อยจ้า เออ ปวดหัวค่ะอืม โอ้โ ห
หลายคนบอกว่าสร้างบ้านก็คือเท่ากับบานปลาย
ใช่ถูกต้องไม่เถียง
ค่ะ ไมเกรนค่ะปวดหัวขั้นไมเกรน

ทำงานค่ะทำงานรับอีเวนต์รับอีเวนต์ค่ะ
คือแม่หนูเป็นคนที่แบบไม่ไม่ค่อยแสดงออกในเรื่องของแบบ พูดชมอะไรอย่างนี้
แต่ว่าก็เห็นเขามองบ้านไปดูบ้านที่กำลังสร้าง

คือก็รับรู้ได้ว่าการที่แม่พูดขนาดนี้มันก็คือคำชมแล้วล่ะอะไรอย่างนี้

สวยเก่งกระตันยูขนาดนี้งานอีเวนต์รออีกเพียบแน่นอน
นะคะเขามีกิจการด้วยนะเป็นของตัวเองคาเฟ่คาฟงคาเฟ่เขาไง
รอเปิดคฤหาสนะพี่แจ๊กรีนพร้อมนะสตาร์ทรถออกไปแล้วนะ